ปีนี้มีคนส่งเข้ามาเยอะมากถึงสองร้อยสามสิบล้านฉบับนะคะคุณผู้ชม
และวันนี้ก็เข้าสู่วันที่หกแล้วในการคัดแยกปรายศนียบัตรที่ทายถูก
และสภาพต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะ
โดยในวันนี้ค่ะมีคนในวงการบันเทิงทั้งสาวสวยที่รักการฟุตบอลอย่างเมพิชชนาธิ์
พร้อมกับสองนักร้องเพลงดังอย่างสิงโตนำโชคและเดอะทอย
มาร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องๆที่มาทำการคัดแยกไปรษณียบัตรที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกด้วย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

ตอนนี้บ้างานทั้งคู่เลยไม่ค่อยยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวขอปีหน้าละกัน
ปีหน้าเดี๋ยวบอกค่ะอยากให้ชัวร์ด้วยอายุด้วยอะไรอย่างนี้
เราไม่อยากแบบว่าคบแล้วอินแป๊บนึงเราก็รีบบอก
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงไปไม่รอดแล้วเราก็แบบไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วอะไรอย่างนี้
ขอขออะไรที่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาทำกัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าเช็คก่อนแล้วเดี๋ยวชัวร์แล้วจะมาบอกอีกทีนึง
ชัวร์แต่ว่าก็มีแนวโน้มว่าเธอกำลังแบบศึกษาดูใจกับหนุ่มคนใหม่อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก็จะมีมาอัปเดตอย่างนี้ให้คุณผู้ชมฟังทุกวัน
ว่าจะมีศิลปินดาราคนไหนที่มาให้กำลังใจน้องในการช่วยคัดแยกกันบ้างนะ
อดใจรอกันหน่อยใครจะเป็นผู้โชคดีอีกนิดเดียวเท่านั้น
ที่ไม่ใช่เราสองคนแน่เพราะไม่มีสิทธิ์

เดี๋ยวรอเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ